ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาค่ะ ก็บอกว่ากรณีที่มีทนายความหลายคนเนี่ย
ออกมาเคลื่อนไหวว่าพร้อมให้ความช่วยเหลือ
ต่อสู้คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะ
แม่ของน้องชมพู่ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าตอนนี้แม่มีทีมทนายความแล้ว
และยืนยันอีกครั้งว่าเปิดตัวพรุ่งนี้แน่นอนนะคะวันที่เก้ามิถุนายน
แม่บอกเลยว่า ไม่ใช่กลุ่มทนายความที่ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย
ไม่ใช่ทนายความที่เดินทางมาเจอแม่ในวันนี้
อย่างทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ทนายโนบิตะหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่ทนายความตามที่คนคาดเดาตั้งข้อสังเกตกันอย่างทนายอนันต์ชัยชัยเดช ก็ไม่ใช่
ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายเดชากิติวิทยานันต์ก็ไม่ใช่นี่แม่บอกไม่ใช่หมดเลยนะคะ
แม่บอกว่าขอบอกตรงนี้ก็แล้วกันว่าแม่เนี่ยหาข้อมูลเยอะ
หาข้อมูลมาก่อนแล้วยอมรับว่าทนายทุกท่านที่เอ่ยนามไปเนี่ย
ท่านเก่ง ท่านเป็นทนายที่เก่ง แม่บอกว่าดีใจนะที่มีทนายความเก่งๆหลายท่านเนี่ย
พร้อมให้ความช่วยเหลือในการต่อสู้คดีและขอบคุณมากจริงที่ทุกคนมีน้ำใจ
แต่แม่ตัดสินใจเลือกไปแล้วเลือกทนายความแล้ว
แม่ย้ำว่าเก่งไม่แพ้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่ทำคดีให้กับลุงพลค่ะ
แม่บอกว่าแม่มั่นใจในการต่อสู้คดีมากขึ้น แม่ก็คุยกับทนายความในเบื้องต้น
แม่ก็รู้สึกมีกำลังใจและพร้อมที่จะต่อสู้ทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องชมพู่
ส่วนกรณีทนายความของฝั่งผู้ต้องหาออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการที่ตำรวจใช้เครื่องซินโครตรอนตรวจสอบเส้นผมหรือเส้นขนสามเส้นเนี่ยนะคะ
ที่เป็นหลักฐานสำคัญทางคดีแล้วก็อ้างว่าการตรวจในลักษณะนี้ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้เนี่ย
แล้วก็เชื่อว่าตำรวจอาจจะไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดผู้ต้องหาได้เนี่ย แม่บอกว่าส่วนตัวแม่เนี่ยนะ
ไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องซินโครตรอนอะไรกับเขาหรอก แต่แม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจ
แม่เชื่อในพยานหลักฐานที่ตำรวจใช้เวลาสืบสวนสอบสวนมาเป็นปี แม่ไม่กังวลค่ะ
สิ่งที่ทนายความของผู้ต้องหาพยายามจะเคลื่อนไหวแม่ไม่กังวลเลย
ทนายของลุงพลเป็นทนายที่เก่งเราก็ต้องหาทนายที่ฝีมือสูสีกันค่ะ
ทีมทนายทีมนี้เป็นทีมที่ดีมากมาก แล้วทำให้เรามีกำลังใจค่ะ
ทำให้ครอบครัวเราอุ่นใจแล้วก็มั่นใจมากว่าเขาจะต้องทวงความยุติธรรมคืนให้เราได้
บใดที่ ผู้ร้ายยังไม่ได้รับโทษนะ เราก็ต้องกังวลอยู่ดีค่ะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็กังวลนิดหน่อยค่ะที่ทางทนายความจะพาลุงพลเข้าพบนายศิระเจนจาคะ
ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้
ที่กังวลก็เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าการที่ลุงพลกับทนายความไปเจอนายศิระแล้วมันจะไปกระทบกับรูปคดีหรือเปล่า
มีข้อมูลว่าทีมทนายความฝั่ง ผู้เสียหาย

อาจจะมีทนายความไม่ต่ำกว่าสี่คนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้มีข้อมูลเบื้องต้นนะคุณแม่ยังไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใคร
แต่ทีมข่าวบอกว่าอาจจะไม่ต่ำกว่าสี่คน
จะมีสองทีมแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบ
เพื่อให้การสู้คดีมันรัดกลุ่ม
พอมีทีมทนายความแล้วเนี่ยการสัมภาษณ์อะไรต่างของแม่น้องชมพู่หลังจากนี้
ทนายความจะดูแลหมดเลยนะคะเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ก็เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้แหละว่าใครจะเป็นทีมทนายความให้กับแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่น้องชมพู่ใช้คำว่าทีมทนายความ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีทนายคนหนึ่งมาที่บ้านกกอกนะครับมาที่บ้านของคุณแม่น้องชมพู่
มาหาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็คือนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์นะฮะที่เป็นทนายความนะครับ
ทนายบุญถาวรบอกว่าก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
แล้วก็นำเงินมาทำบุญกับแม่น้องชมพู่ด้วยแล้วก็มาให้คำปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายด้วย
เพราะเกรงว่าแม่น้องชมพู่อาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือว่าคมขู่นะครับ
ถ้าเกิดไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเนี่ยก็พร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทันที
แต่ก็อย่างที่ทราบก็คือคุณแม่น้องชมพู่ก็มีทีมทนายความที่จะมาช่วยเหลืออยู่แล้ว
ส่วนเรื่องที่ทางทนายตั้มไปช่วยเหลือคดีให้กับนายชัยพลลุงเขยน้องชมพู่

นายบุญถาวรบอกว่าก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรแอบแฝงนะที่มาหาแม่น้องชมพู่วันนี้
แม้ว่าที่ผ่านมาตัวเองจะเคยยื่นเรื่องกับสภาทนายความให้ตรวจสอบเรื่องมูลนิธิของทนายสิทธามาแล้ว
ขณะเดียวกัน ถ้าทนายสิทธาจะพานายชัยพล ไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมธิการเรื่องความไม่ชอบธรรมในการออกหมายจับของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทนายบุญถาวรฝากไปถึงทนายตั้มนะฮะบอกว่าการออกหมายจับเนี่ยนี่เป็นการพิจารณาของศาล ศาลเป็นผู้ออกตำรวจก็เป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเป็นผู้ยื่นขอกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับ ค่ะ
กล่าวโทษเขาไหม ฟ้องเลยไม่ต้องกล่าวโทษ
คือคนที่รับสิทธิ์เสียหายไปฟ้องเลย
คือเราอยากให้การใช้กฎหมายมันชัดเจนไง
ออกหมายจับเนี่ยมันมีสองประเภทคือหนึ่งถ้าคดีอัตราโทษสูงเกินกว่าสามปีขึ้นไป
เขาไม่ต้องไปบอกว่าออกหมายเรียกไม่จำเป็นเอาทำว่าคดียาบ้า
นะมีอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปีต้องออกหมายเรียกก่อนไหม
ถ้าออกหมายเรียกก่อนเดี๋ยวเขารู้ตัวเขาก็หนีสิ
คนร้ายใช่ไหมฮะอันนี้คืออำนาจเขาให้คือรับรับได้
ถ้าวันนี้ต่อไปเนี่ยสังคมเอามาตรฐานว่าโอเค
ถ้ามีการออกหมายจับแล้ว ก็ไปร้องกรรมาธิการกฎหมาย
วุ่นวายหมดเลยครับ ตำรวจไม่ต้องทำอะไรอะ นะฮะทำงานไม่ต้องทำผบตรก็ต้องไปชี้แจงเงี้ย ผมผมบอกว่ามันมันไม่ไม่จำเป็นอะมันไม่ไม่ควรอะ คุณผู้ชมคะส่วนทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็ออกมาสดผ่านช่อง YouTube ทนายคลายทุกข์ค่ะ
บางช่วงบางตอนก็มีการตอบโต้ทนายตั้มกรณีที่ท้าให้เข้ามาเป็นทนายความในคดีของน้องชมพู่

ผมไม่กล้าเข้าไปทำคดีเพราะอายุจะหกสิบปีแล้ว
ขนาดแม่น้องชมพู่ยังชมเลยไงว่าทนายลุงพลเก่ง ผมไม่กล้าไปทำคดีให้หรอก
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็โทรศัพท์มาบอกว่าตอนนี้เตรียมนำทนายความคณะใหญ่ สามถึงสี่ คนเดินทางไปที่มุกดาหารเพื่อเตรียมแถลงข่าว
และทนาย เดชาก็ ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะบอกว่า นะ และก็ ประพันธ์ได้ นะครับ
ผมยอมรับเลยว่าทีมทนายความของนายอัจฉริยะ เป็นผู้มีความสามารถเก่งๆกันทั้งนั้น

แม่น้องชมพู่ยังบอกเลยว่าทนายความของลุงพลเก่งเก่งมากครับ
เขาท้าผมเลยนะครับ อ่าเขาบอกถ้าเดชาถ้าแน่จริงแต่งทนายก็มาเลย
ผมก็จะหกสิบแล้วโดนสี่สิบท้าเนี่ย คนนี้นะเท่าที่ผมดูในโซเชียลแล้วเก่งที่สุดในโลกแล้วครับ
ทนายความคนนี้แหละครับทนายความผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีใครแล้ว
ในปัตตภีนี้ไม่มีใครแล้วผมกลัวครับ ขอยกขออนุญาตไหว้เลยครับ โอ้โห
อย่าท้าผมเลยผมกลัวผมแก่แล้วอาชญะบอกว่าอาจารย์เดชาไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวผมไปจัดการสู้กับ ทนายลุงพลเองครับ
เพราะว่าผมสู้กับทนายลุงพลมาหลายนั่นแล้ว มั่นใจว่างานนี้เอาอยู่
แม่น้องชมพู่ยังบอกเลยว่า คือถ้าฟังจากทนายเดชาก็เหมือนกับว่า คุณอัจฉริยะอาจจะช่วยประสาน
หรือว่าหาทีมทนายให้อะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูการเปิดตัวอีกทีหนึ่ง